ช่วงนี้ฝนก็ตกหนักในหลายพื้นที่
สภาพอากาศจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชม
จนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะ
ซึ่งจะมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ
ถึงหกสิบสามจังหวัดด้วยกันนะคะ
ที่นครราชสีมานั้น จากการที่ฝนตกต่อเนื่องนี่แหละค่ะ อ่างเก็บน้ำแตก น้ำแดงแป๊ด ฮะ

เมื่อวานนี้ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีนครราชสีมา
ตกต่อเนื่องยาวถึงสองชั่วโมงน้ำฝนก็ไหลสะสม
ลงไปที่อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านหนองปรึก
ตรงนั้นเนี่ยพื้นที่กว้างประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ ลึกกว่า ห้า เมตร
แล้วน้ำก็ล้นอ่างนะคะกัดซ้อสันอ่างจนแตก
เป็นบริเวณกว้างกว่าสิบห้าเมตรค่ะแล้วเนี่ยค่ะน้ำมันไหลนะ
ไหลออกจากอ่างเก็บน้ำเข้าท่วมป่าท่วมไร่มันสำปะหลัง
แล้วก็ไร่อ้อยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเสียหายค่ะ
นี่คือน้ำที่ไหลออกจากอ่างนะคะ
ตอนนี้นะคะไหลทะลักเข้าท่วมฟาร์มเลี้ยงหมูที่อยู่ใต้อ่างเก็บน้ำแล้ว
ลึกห้าสิบเซนติเมตรนะคะหมูที่อยู่ในฟาร์มกว่าสองร้อยตัว
แตกตื่นร้องตะเกียกตะกายหนีน้ำค่ะ
หลังจากนั้นมวลน้ำก็ไหลผ่านไปคือมันไปตรงนั้นแล้วมันก็ผ่านไป
แต่ว่าหมูเนี่ยตกใจแล้วล่ะค่ะนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสำรวจพื้นที่ค่ะ
พบว่าตรงจุดสันอ่างที่แตกน้ำยังไหลเชี่ยวออกจากอ่างตลอดเวลานะคะ
เพราะว่าน้ำฝนที่ไหลลงอ่างยังมาต่อเนื่อง
ก็คาดว่าน้ำจะไหลออกจากอ่างน้ำไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

นายกรุงกายสำโรงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองโพค่ะบอกว่า
ส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยซ่อมแซมสันอ่างแล้วค่ะ
โชคดีที่พื้นที่ใต้อ่างทั้งหมดเป็นพื้นที่การเกษตร
ไม่ใช่พื้นที่ชุมชนก็เลยไม่ได้รับความเสียหายกับบ้านเรือนนะคะ
โอ้โหแต่ว่าพื้นที่เกษตรกรนี่ก็เสียหายไปไม่ใช่น้อยนะคะ
ตอนนี้เขากำลังอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะเยียวยาต่อไปค่ะ